คุณผู้ชมพูดคุยกันผ่านไลน์หน้าจอ
เกี่ยวกับเรื่องของการลงโทษนักเรียนนะคะ

ก็อยากเท่อยากหล่อก็ใส่เยลไปโรงเรียนเนอะ
คุณครูก็เอาหัวไปล้างน้ำออกให้มันแบบเอาเยลออกไป
คืออันนั้นเราก็ผิดแหละเราก็ใส่เยลไป

แต่ว่าคนนี้เขาไม่แน่ใจว่าเขาไปทำผิดอะไร
คุณครูดึงรั้งกางเกง
นึกภาพออกไหมคะเขาใส่กางเกงขาสั้นเนอะแต่เขาเนี่ย
รั้งกางเกงเด็กแบบนี้ค่ะให้มัน

รัดอวัยวะเพศอะ แล้วน้องแล้วน้องคนนี้ก็พยายามหมุนตัวหนีแล้วนะ

คือเขาก็ไม่แน่ใจว่าเล่นหรือลงโทษ
เพื่อนก็ไม่แน่ใจว่าคุณครูทำอย่างนี้ทำไมนะคะ
แต่เพื่อนตั้งข้อสังเกตว่า
คุณครูคนนี้มักจะมีพฤติกรรมเกี่ยวกับนักเรียนชาย
บางทีก็ชวนไปบ้านบ้างอะไรบ้าง
เขาก็เลยได้โอกาสสบโอกาสนี้ล่าสุด

โพสต์คลิปแล้วก็ทวิตข้อความ
ครูโรงเรียนจุดจุดญาติธนบุรีเล่นหรือหรือลงโทษ
นักเรียนชายด้วยการจับมาดึงกางเกงสูงหลายครั้ง
นักเรียนแฉครูคนนี้มีพฤติกรรมชอบลวนลาม

บางครั้งชักชวนให้นักเรียนไปดูดบุหรี่ที่บ้านของครู

หลังจากที่เรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไปนะคะชาวเน็ต

รวมถึงเรียกร้องให้ผู้บริหารโรงเรียนออกมาชี้แจงหน่อย

เพราะพฤติกรรมของครูคนนี้คล้ายเลยนะ
คล้ายว่าจะทำพยายามทำอนาจารย์หรือว่าลวนลาม

วันสองวันนี้จากทางโรงเรียนนี้นะคะ